เมื่อวานวันที่ห้าครับแล้วตรงกันกับวันเสาร์

เมื่อวานนี้ก็เลยมีทางด้านของพระอาจารย์ออสวัดสายไหมที่ปฐุมเนี่ย
เขาทำพิธีในการถือเลิกถือยาม
ฝังตะกุดไปให้กับลูกศิษย์ต่างนะฮะ
ฝังไว้ที่บริเวณท้องแขนคุณผู้ชมไปดูว่าทำยังไง
เขาบอกว่าเป็นตะกรุดลูกปืนครับ
บรรดาลูกศิษย์โอ้ยนี่เดินทางไปจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ
ที่วัดสายใหม่ที่ลำลูกกาปฐุมธานีนะครับ
ไปร่วมพิธีฝังตะกรุดทองคำที่ท้องแขน
ของพระครูโสพลพัทรเวศหรือว่าพระอาจารย์ออสนะฮะ
เกจิอาจารย์สายเครื่องรางตะกรุดลูกปืน
เมื่อวานนี้เป็นสุดยอดแห่งวันเมตตามหาเสน่หคงกระพันชาตรี
เป็นเลิกขังเลิกดีจะเริ่มทำอะไรทำสิ่งใดจะสมปรารถนา

ทางพระอาจารย์ออสเนี่ยนะครับก็เลยมีการจัดพิธี
ฝังตะกรุดท้องแขนให้กับบรรดาศิษยานุสิต
เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเมตตามหานิยมให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะเขาว่าอย่างนั้น
ทีนี้ การทำเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมการฝังอะไรแบบนี้เนี่ยนะ มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะมันต้องใช้แบบฝังเข้าไปที่เนื้อเราเนี่ยนะ นะตะกรุดเนี่ยนะฮะเพราะว่าพระอาจารย์ออสเนี่ยวิธีการคือจะดึงเนื้อขออนุญาตเบอร์ภาพนะดึง เนื้อที่ท้องแขนที่มันแบบอ่าย่นย่นที่ท้องแขนเนี่ย ค่ะ เออ ค่ะ

เป็นการผ่านการฆ่าเชื้อมาก่อนนะแล้วให้มันเกิดรูเล็กเล็ก
แล้วก็ค่อยใส่ตะกุดเข้าไปแล้วก็สวดมนต์บริกรรมคาถา
พร้อมกับยัดตะกุดเข้าไปที่ท้องแขนที่บริเวณชั้นใต้ผิวหนัง
หลวงพ่อท่านก็จะตอกตะกุดนะทำให้เฉพาะผู้ชายนะ
ส่วนผู้หญิงท่านก็ให้เอาไปเลี่ยมติดตัวเองแล้วกันนะอุ้ยก็เจ็บเหมือนกันเนอะ
คิดดูนะฮะโดยพระอาจารย์ออสบอกว่าถ้าเกิดว่าฝังตะกรุดแล้วเนี่ยนะ
ต้องอยู่ในศิลธรรมด้วยรักษาศีลห้าด้วยรักษาศีลเป็นประจำนะฮะ
ความเป็นเมตตามหานิยมมันจะเพิ่มขึ้นนะแต่ในทางตรงกันข้าม
ถ้าคุณฝังตะกุดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณไม่รักษาศิลป์ไม่รักษาธรรมต่าง
รังแก่ผู้อื่นทำชั่วทำบาปไม่เคารพครูบาอาจารย์
ฝังไปก็เท่านั้นแหละ มันไม่ได้เกิดคุณประโยชน์อะไรหรอก ใช่
มันเป็นวิธีกรรมโบราณที่เขาทำต่อกันมาเนอ
น้องเยาวชนดูอยู่อย่าไปหาทำเรียนแบบเป็นอันขาดเป็นอันขาด
พอวัตถุต่างที่มันเข้าไปในร่างกาย
ต้องคิดเสมอว่ามันอาจจะแบบมีผลกระทบเอฟเคต่างตาม
เป็นสิ่งแปลกปลอม นะครับแต่ว่าท่านเขาทำบ่อยแล้ว
ท่านก็อาจจะมีความรู้ในเรื่องแบบนี้แหละนะครับ